อาจารย์ค่ะก็ ครูครูอยากชี้แจงอะไรก่อนไหมคะ กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันไหนที่
มัน ไหนที่มันไม่จริงแล้วอาจารย์อยากพูด อยากก่อนไหมคะ
พูดอยากพูด ที่มันไม่จริงที่อาจารย์อยากพูดนะคะ ก็เท่าที่
เดี๋ยวผมชี้บนศาลดีกว่า
งั้นหนูเริ่ม จริงๆมันเริ่มเริ่มการฟ้องหย่ากันอย่างเช่นเรื่อง
เมื่อไหร่คะ เริ่มการฟ้องหย่ากันเมื่อไหร่คะ วันที่สิบ ไม่ไม่ค่ะ เริ่มเรื่องกระบวนการที่คุณ
ตัดสินใจที่จะฟ้องหย่ากัน นะคะ อ๋อ แล้วก็เหตุการณ์ล่าสุด
ที่ที่จริงๆแล้ว เหตุมันเกิดนานแล้ว ก่อน
หน้านี้หลายปีแล้ว สี่ห้าปี ค่ะ
ถอยหลังเลยนะ มีปัญหาบ่อย ค่ะ ค่ะ
ก็เก็บเก็บไว้เรา ต้องอดทน
อะไรที่มันไปปล่อยได้ก็ปล่อย
แต่มันหนักๆเข้ามันก็ร้อนไม่

Limit มันมีอยู่ เมื่อไม่ไหวจริงๆก็ต้อง
ดินออกมา ซึ่งมันคือเรื่องทำร้ายร่างกายเปล่าคะที่คุณครูให้สัมภาษณ์ ค่ะ ก็ก็ทำนองนั้นบ้าง ทำนองนั้นนะทำนองนั้นแล้วก็เรื่องอื่นอีกก็มาหลายอย่างที่พูดคงพูดไม่ได้ตรงนี้ ขออนุญาตไม่พูดเพราะว่าพูดแล้วมันหนัก ค่ะ แต่ทางอีกฝ่ายเขาก็ยืนยันว่าไม่ได้มีการทำร้ายร่างกายแน่นอน ค่ะ เหรอ
ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าหลักฐานมันมีอะถ่ายรูปถ่ายไว้
ต็มไปหมดอะ อืมค่ะที่บอกว่าครูโดนแบบจนกระทั่งเลื
อดอาบศีรษะนี่จริงไหมคะ คือโด
นขนาดนั้นเลยเหรอคะ โดน
โดนตีจนแบบเลือดออก ไม่ได้ไม่ใช่เลือดตัวทับตัว อ๋อค่ะ อะไรที่เป็นการตัดสินใจเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ว่าครูต้องถอยออกมาแล้วอะค่ะ ก็เราคุย
แล้วเราเคลียร์กันแล้วเคลียร์ไม่ลง ก็เลยบอกเขาว่าถ้ามันลำบากแล้วก็เราต้องเดิน คนละเส้นแล้วละทางกิน เขาก็เคยนัดผมไปที่ อำเภอบ่อยๆนะบอกไปวันนี้จะไปหย่าให้ ผมไปรอที่อำเภอสามหนแล้ว เขาก็ไม่ไป คือครูเป็นฝ่ายขอหย่ามาตลอด แค่ผมขอหย่าเขาก็ขอหย่าเขาก็พูด
เรื่องหย่าเขาก็เคยพูด หย่าก็หย่าหย่าก็หย่าอะไรเงี้ยมันมีเชื้อมีเขามาแล้ว ค่ะ
ล่ะ ต่างคนต่างก็อยากหย่าก็เขาโอเคนะว่าเรา เดินทางร่วม

ดีๆอย่าไปทะเลาะกันอย่าไปโกรธ
คนเราหย่ากับกันไม่เห็นต้องเป็นศัตรู
คุยกันดีๆได้เขาก็ไม่
โอเค ฉะนั้นพี่ ถ้ามัน
เอ๊ะมันมันมันนานๆเข้ามันเรื่องมัน ไม่เข้าท่าก็เลย ก็เลยผมก็เลยเดินออก
แต่หนึ่งในนั้นมันมีเรื่องมือที่สามอะค่ะครู
อย่าง คุณเกดนะคะอยากชี้ คุณเกด
งอะไรณตอนนี้หนูถามตรงๆว่าความ

ดีกว่าอย่าให้เขาพูดดีกว่าเพราะว่าก็ไปพูด
ศาล เรื่องบางเรื่องพูดไม่ได้ อืม

จริงๆกว่าจะตัดสินใจหย่ามันมีปัญหาคาราคาซังมันนานเท่าไหร่ยังไงคะ
เหตุมันอยู่ที่ผมนี่ ไม่ใช่เกต เพราะว่าเรื่องของผมเกิดจากครอบครัว

แต่ผมรู้จักเกตเพิ่งสองสามปีนี่เอง แต่ว่ามัน แปลว่าครูยืนยันว่าจริงๆแล้วคือความสัมพันธ์ครูกับคุณเกศคือเพิ่งเริ่มต้นหลังจากที่มี ปัญหา ถูกไหมคะ มีปัญหากับภรรยา คือผม
มีปัญหาตั้งนานแล้ว มันไม่ใช่เริ่มเริ่มต้น
ปัญหาที่มันรู้จักกันเก่ง และไม่ได้ฟันถึง
จะเรียกว่าความสัมพันธ์เลยว่าเรารู้ เขาก็
ร้องเพลงผมผมเขาก็อะไรเงี้ย
แบบแบบศรัทธากันนะ แล้วไม่ได้ไต่ไป

ผมแก่แบบนี้ก็ต้องเจียมสังขารบ้าง แต่ว่า พูดพูด คือกู กำลังจะ
ผมเสียหมดเลยอะ โอ้ผมเป็นศิลปินแห่งชาติผม
ทำตัวเลอะเทอะได้งั้นได้ยังไง
ต้องมีเหตุมีผล ต้องต้องใช้เวลาและ
อย่างหนึ่งเขาเป็นมอญด้วย มอญนี่ว่า
เวนี่เขาขลังมากนะเขาเขาถือ
กันมากเรื่องนี้ไม่ได้เลยเขาถือ

นี่พ่อแม่เขาญาติพี่น้องเขา
น่าดูเลย คือเป็นเป็นแค่ลูกศิษย์ที่เคารพนับถือกัน ใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรก็พูดกับเย้าเย้า

แบบขำๆเฮ้ย คนนี้เหรอ
ไงใช่ไหมเฮ้ยจะจะไป
กินเด็กหรืออะไรประมาณนั้นพูด

ไม่มีไร ที่บอกว่าถ้าหย่าแล้วก็จะแต่งงานใหม่นี่คือยังไงนั่นแหละนั่นแหละก็พูด
ขำๆนี่ก็คุณโบคุณโป้ไม่รู้ว่าคุณ
โอ้ไปเขียน เขานึกว่าผมพูดจริงอะไร
จริงมันโอ้เรื่องนี้ต้องใช้เวลา แต่จริงๆไม่ได้มีแผนว่าจะแต่งงานใหม่ ไม่
มีแผนเลยไม่มีแผนการอะไรเลย
เลยไม่มี แปลว่าครูก็ยืนยันว่าความสัมพันธ์ของครูกับคุณเกตคือไม่ได้อยู่ในสถานะที่เป็นคนพิเศษ เป็นลูกศิษย์ ใช่ เขาก็มา ดูแลเรื่อง

ไปไม่เป็น ใช่ไหม ผมอยากจะบอกก็ทุก อืม พอณวันนี้
คนนะเนี่ย แฟนคลับทั้งหลายแล้วที่ ผู้
เสพสื่อทุกคนนะ ที่จะเป็นฝ่ายไหนก็แล้ว
แต่ไม่มีฝ่ายนะใครแล้วแต่
อย่าติดตัดสินคนด้วยความรู้ติดความรู้
สึก ตัดสินคนด้วยตาของคุณแต่คุณ

อันนี้ไปฟังเขาพูดมาใส่พูด
ไอ้คนที่พูดถึงผมก็ไอ้ที่ไม่หวังดีก็พูด
ใส่ร้าย ใส่ร้ายผมจนเละแล้วก็เอาไป
แชร์ต่อจนในโซเชียลผมอ่านแล้วผมมึน
หัว จริงๆ ไม่ใช่บอกผมผมอะไรหรอกเพียง
ว่าทำไมต้องว่ากันถึงขนาดนี้บางคน
บอกตาแก่ไม่ลืมตัว บอกไอ้แก่เอ้ยไปบวช
ให้เข้าวัดมันควรจะใช้กับศาสนา
จากนี้กับผมเหรอว่าคุณคุณใครอะแล้วผม
เป็นใคร ผมทำตัวอะไรสกปรกอย่างนี้ ไม่ใช่หรอก ปะโถ ครูคะอย่างนี้กลัวจะกระทบกับศิลปินแห่งชาติที่ครูได้รับหรือจะยังไงไหมคะ ถ้าพูดไป กลัวจะกระทบศิลปินแห่งชาติที่ครูได้รับไหมคะ ผม
ว่า มันไม่กระเทือนหรอกผู้หลักผู้ใหญ่
ในในในในในกรมในกองเขาก็บอกรู้
ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัวไม่ไม่ไม่เกี่ยว
ของการ มีคนร้องเรียนนะว่าจะเอาผล

ร้องเรียนนะฮะแต่ว่าหน้าหงายกลับมา

ตัวไม่เกี่ยว ได้ได้คุยกับผู้ใหญ่ของกระทรวงแล้วใช่ไหมคะ ผู้ใหญ่กับของกระทรวงได้ ฮะ ทาง ฝั่งอดีตภรรยาครูค่ะเขาก็บอกว่าเขาก็มีหลักฐาน โอ้ยเขา

ศาลเนี่ย ศาลจะเชื่อใครแล้วก็รู้ อืม คือครูก็มั่นใจในหลักฐานที่ครูมีใช่ไหม

อยแผลเต็มตัวผมเนี่ย และอย่างนี้
เจ้าที่สองหลักฐานจริงก็คือคำพูดที่เขาพูด

ไม่เป็นไง บันทึกคำพูด
บางทีเขาว่าผมเสียหายจะพูด

อมได้เหรอ ฉันพูดบอกว่า ไอ้พวกตระกูล
ต่ำไอ้พวกตระกูล การศึกษาต่ำเราเออพวกเราการศึกษาต่ำ เขาก็

ไม่จริง ผมจำคำนี้มาสี่ห้าปี
พูดอะไรกับผมได้แต่อย่าพูด
ถึงพ่อถึงแม่ผม มันยอมกันไม่ได้ ไม่ อันนั้นคือสิ่งที่ทนไม่ได้
ได้ไม่น่าพูด คุณก็ทะเลาะกับผมคุณก็พอ
ว่ากับผมสิคุณจะไปว่าถึงพ่อถึงแม่ผม
มันต้องตายไปแล้ว ยอมยอมไม่ได้ แปลว่าได้คุยกับครูปุ้มครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ไหมคะครูที่ได้แบบว่าเจอกันคุยกัน ไม่คุยเลยตอนหลังๆนี่ผมออกจากบ้านมาปีกว่า
ไม่คุยเลยเพราะผมผมไม่รับสายเพราะว่า
ไม่มีอะไรจะคุย อย่างอย่างคุณเกตเองก็มีกระทบเหมือนกันว่าเข้ามาเพราะว่าหลอกตั้งใจจะมาหลอก ครูอะไรอย่างเงี้ยค่ะครูว่ายังไงบ้าง ตั้งใจจะมาปอกลอกมันมีกระแสข่าวอย่างนี้ออกมาด้วยค่ะ หมายถึงว่าตัวเกดมีกระแสข่าวว่าจะมาปอกลอกครูอะ โอ้โห โตเอ้ย มุสาชัดๆเลยผม
ให้ตังค์ยังไม่อยากเอาเลย เมื่อ
ใส่มือยังไม่อยากเอาเลยเขาบอกเขามีอะไร

ไกล มาช่วยด้วยความศรัทธาด้วยความเคารพนอบน้อม
ให้เขายังไม่เอาเลยเขาโกรธด้วยหาว่าดูหมิ่น
อะไรก็จะมาหวังอะไรกับผมแล้วผม

หรอกก็มีแต่นิดหน่อยไว้ใช้เท่านั้น
เงินเดือนศิลปินแห่งชาติ แล้วก็
ค่าลิขสิทธิ์จากแกรมมี่ก็เท่านั้นเอง ครูค่ะขอโทษนะคะ คือบางคนก็บอกว่าเหมือนครูแบบหลงหลงลืมลืมแล้วอะไรเงี้ย การตัดสินใจหรือ เขาเรียกสติสัมปชัญญะอาจจะไม่ครบในส่วนนี้ครูรู้สึกยังไงอะคะ ตอนนั้น หลงหลงลืมลืมแล้ว คนก็พูดมาว่าสติสัมปชัญญะไม่ไม่ครบแล้ว เลอะ เลือนเลือนแล้วใน การตัดสินใจในนี้ ตอนเนี้ยในการ ตัดสิน ใจอะไรเงี้ย
หลงไม่ลืมอะหลงลืมผมจะแต่งเพลงได้ไงหนู นี่ผม
แต่งเพลงทุกวันเนี่ยไปหลงลืมอย่างคนคนหลงลืม
คนสติไม่ดีมันแต่งเพลงได้ไงดู

นั่นเอง นั่นเอง ไร้สาระ

สรุปคือครู แต่งเพลงอยู่ แต่งทุกวันด้วยเพราะลูกศิษย์ผมรออยู่เต็มประเทศหมด

อะบอกหลงลืม ให้ไปข่าวไปอะนะคะ ก็กระทบ จน
บันนี้แม่ก็ยังนอนอยู่ที่โรงพยาบาล เราไม่กล้าที่จะไปเยี่ยมด้วยซ้ำเพราะ
ที่เขาท่านจะถามหลายๆอย่าง ด้วยอาการ
ท่านก็ไม่ได้แบบ ก็หนักอยู่อะค่ะ อย่างเราดู

โดนหาว่ามาปอกลอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องเนี้ยนะคะอยากพูด
เราทำงานมาตั้งแต่เด็กๆ หาหาเลี้ยงเหมือน
เป็นหัวหน้าครอบครัวค่ะ เราก็เลี้ยงพ่อแม่มา
ตั้งแต่เด็ก ทุนเทินเงินอะไรเราก็
ด้วยความสามารถของเราเอง ได้ทุนได้อะไรเงี้ย
แม่ก็ไม่เคยเดือดร้อน คืออยู่มาไม่เคย
เดือดร้อนพ่อแม่แล้วก็ทำงานเก็บเงิน
ให้พ่อแม่ด้วยซ้ำเราไม่คิดที่จะมานั่งปอกลอก
ใครด้วยมือเท้าเรามี แล้วครูท่านก็อายุ
นี้ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาแบบ ให้หนูมานั่งปลอบ
ท่านก็มีสติสัมปชัญญะครบ
อ้วนอยู่แล้วอะจะมานั่งแบบให้เด็กอย่างหนูหรอก
ไม่ใช่ ด้วยด้านเคารพ ครู พอมีข่าวอย่างนี้คิด
เป็นเป็นความรู้สึกที่เราเป็นลูกศิษย์เราได้ดูแล
คนที่เคารพที่ที่อะไรอย่างนี้มากกว่าเราไม่
ไปคิด นอกเหนือจากนี้ว่าจะมานั่งปอกลอกครู
จะมาคอยสมบัติครูหลังครูเสียคือกระแสมันเยอะมาก ก็รู้สึก
อ่านแล้วก็รู้สึกแบบว่าอ่า มันไม่ได้เป็นจริงอย่างเราคือเราก็คือตัว
ไม่ได้เป็นจริงอย่างที่เขาพูด
ก็ไม่ มันรู้สึกเสียใจแหละแต่ก็ไม่ไม่รู้

โอ้โหคนเป็น เยอะขนาดนั้น
ไม่ไม่ไม่ได้ หลังจากนี้ก็ยืนยันที่จะดู
ครูต่อไปใช่ไหมคะ ต้องอยู่ที่ครูท่านเลยค่ะ หนู
ไม่มีสิทธิ์ที่จะมานั่งกำหนดครูว่าครูต้องอยู่
หนูนะ หนูต้องดูแลครูไปตลอดชีวิตอย่างนี้นะ หนูไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะมานั่งบังคับครูได้ขนาดนั้น ต้องอยู่ที่ครูท่าน ผมอยากจะบอก อีกครั้ง
ย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ดาที่คนที่เสพสื่อโซเชียลทั้งหลาย
แหล่ ที่เป็นแฟนคลับของใครก็แล้ว
แต่ ที่ไม่ชอบขี้หน้าผม
แล้วแต่ อยากฟังความ
ข้างเดียว ฟังสองข้างแล้วพูด
ตัดสิน นี่คุณไปฟังความ

เละเทะไม่มีชิ้นดีเลยอะท่านขอ
บิณฑบาตเถอะนึกว่าเอาบุญ
กัน ผมไม่เคยไปสร้างกรรมสร้างเวร
ให้ใคร ผมมีแต่ทำประโยชน์ให้
โลกให้กับสังคม ผมแต่งเพลงให้โกคู
พวกแฟนเพลงของพอเพลงทั้งหลายได้ฟังได้

เป็นตำแหน่งศิลปินแห่งชาติ ไม่ใช่

รู้จักชื่อผม เพราะชื่อผมมันไปปรากฏอยู่
ซีแซค เพราะฉะนั้น ใครที่เอาเพลง
ชลธีไปเล่นไปหัวไปฟังกันก็รู้
จักผมทุกคน ร้อยกว่าประเทศทั่วโลกก็รู้จักทุกคนทำไมผมถึงรู้
มันมีมากขนาดนั้นเพราะว่า ในโลกมันแคบนิดเดียว จะไปมีเพราะเราอยากที่จะมุ่งทำให้มันสำเร็จไปเป็นอย่างๆด้วยพ่อแม่ก็ยังเรายังเลี้ยงท่านยังไม่ได้เต็มที่ในความรู้สึกเราก็อยากดูแลท่านให้มันมันถึงที่สุด อะไรที่มันจะมีมันก็มีมันก็ดำเนินไปตามเวลาของมันนะคะ อืมแล้วถ้าคนคุยเขา
ใจไหมคะบางทีเรามาสนิทสนมกับครู
คนคุยณตอนนี้ไม่มีค่ะ ใช่ ค่ะ ก็อยู่กับน้องอยู่อ๋อก็คือโสด หนู ก็โสด
หลานอยู่ทำงานทำอะไรกับหลานไปก็ก็
ไม่ได้มีอะไร มันก็มีความสุขดีอะ คือหลังจากนี้คนก็จะภาวนาแบบเหมือนตาหน้าไว้แล้วแหละว่าจะมาเป็น แฟนคนใหม่ของครู
อะไรเงี้ย เรา อัน นี้ก็ก็เราก็
ไปห้ามความคิดเขาไม่ได้อย่างที่หนูพูดอะนะคะ แต่ถ้าเวลา
มันมันยังไงหรืออะไร อันนี้มัน
ต้องดำเนินไปอะเพราะหนูก็มานั่งกะเกณฑ์
อะไรก็ไม่ได้ หนูก็เป็นตัวหนูเนี่ยแหละค่ะก็
ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปว่าใครหรือไปด่าใครเพราะหนู

หนูก็อยู่ที่เป็นตัวหนูดูแลครอบครัวดูแลพ่อแม่หนู อืม
ก็อยากบอกว่าไม่ได้คิดที่จะมานั่งปอก
อกใครไม่ต้องมานั่งรอทรัพย์สมบัติใคร อืม
แม่หนูมีที่จะต้องดูแล น้องลูกเต้าหนู
หนูไม่ไม่มี ไม่มีในความคิด
ตั้งแต่ที่ ครูได้มาพบเจอกับครู
ไม่มีความคิดที่หนูจะมานั่งขอเงินหรือปอกลอกครู
ดๆทั้งสิ้นณปัจจุบันนี้หนูยังไม่เคยขอเงินครูแม้แต่บาทเดียว อันนี้ยืนยัน
ยืนยันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ เช็คเลยค่ะ แต่ที่พ่อถ้าถ้าครูท่านเนี่ย ให้หรือซื้อขนมข้าวต้มให้เนี้ยอันนั้นเป็นสิทธิ์ของครูท่าน หนูไม่เป็นมีสิทธิ์ที่จะไปห้ามท่าน อืมเช็คบัญชีได้เลยอย่างนี้ มันมีการเหมือนแบบว่า พูด
อะไรครับผมอะ แก่แล้ว

ศิลปินแห่งชาติ อะไร อะไรพูด
โอ้โห เร็วมาก พูด

อย่างนี้กับคนอย่างผม

น้องคนนี้ของผมคือน้องสายเล
โลหิตจริงๆของผม เขาบวช
เป็นพระจบปริญญาเก้า จบปริญญาเก้านะประโยคที่เก้าซึ่ง
เมทิวในประเทศไทย แล้วน้องคนนี้ผมตามดู

เรื่องอะไรต่ออะไรทั้งหมด แต่ว่าน้องสาวของผม
มีคนโทรหาผมเขาบอกว่า ครู
เขาบอกอย่าโทรมาบ่อยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวชลธีไป
บ่อยก็จะเสียตังค์เปลืองตังค์อย่าโทรมาบ่อย

จากนี้จากจากเก้าอีก ขนาดนี้
เนี่ยเนี่ยผมถึงเสียใจที่น้องผมตายเลยผมไม่รู้
เขาอาจจะโทรไปบอกทางนู้นแต่เขาไม่บอกผม ผมรู้
เดี๋ยวนี้จริงๆแล้วผมจะต้องไปอุชน
แล้วเดี๋ยวไปแล้ว โอ้โห ผมรู้เลยนี่เอง ใครบอก ค่ะ เอามันจะเอาวิชัย เรียบร้อยแล้วนะคะ